คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องแบบว่าบ้านการเมืองเราบ้างดีกว่า
มีน้ำใจจากพี่ท็อปพี่ไทยค่ะพร้อมด้วยทีมงานร่วมกระตันยูนะคะ
เดินทางไปลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ระดมข้าวกล่องน้ำดื่มถุงยางชีพไปแจกชาวบ้าน
ที่ยังต้องเจอกับน้ำท่วมสูงอยู่
งานนี้ค่ะพี่ท็อปพี่ไทยลงพื้นที่ไปพร้อมกับทีมงานมูลนิธิร่วมกับตันยู

ขนของกันไปเพียบเลย
น้ำดื่มห้าร้อยชุดนะคะถุงยังชีพอีก
มีข้าวสารมีน้ำมันพืชมีปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
น้ำปลาอีกสามร้อยชุดคุณผู้ชม
ล่องเรือไปแจกชาวบ้านสี่หมู่บ้านเลยนะคะ
ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ก็ถูกแม่น้ำมูลนี่แหละล้นตลิ่งไหลท่วมมา สองถึงสาม

โอ้โห แทบอกเลยอะทำให้สภาพพื้นที่บ้านเมืองเนี่ยค่ะ

อะไรอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะที่ถูกล้อมรอบไปด้วยน้ำ
จะให้ความช่วยเหลือไปจนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลายนะ
สำหรับพื้นที่ไหนที่ต้องการอพยพนะคะ
อพยพนะก็ยังไม่มีหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือหรอก
แต่ว่าโดยเฉพาะกรณีมีผู้ป่วยติดเตียงค่ะ
ให้ติดต่อไปที่มูลนิธิได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
โทรหาพี่ท็อปพี่ไทยเดี๋ยวจะมาช่วย
เป็นข่าวแบบนี้หน่วยงานลงแล้วถึงแล้ว

คุณผู้ชมค่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ท็อปพี่ไทยจ้า บางทีเงินเยียวยาเนี่ย กว่าจะได้รับนะครับ
ก็ไม่พอหรอกนะครับเราต้อง ไปสร้างหนี้สร้างสินอีกเพราะนั้น ตรงนี้ผมอยากเป็นกำลังใจให้นะครับมูลที่ร่วมกตัญญูและพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้ถูกน้ำท่วมเป็นประชาเป็นกำลัง
ใจให้กับทุกๆท่านที่ได้รับผลกระทบ ค่ะก็ไม่ใช่แค่ที่อุบลนะ แกไปทุก ที่เลย อืม อา ใช่ค่ะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะ ค่ะ
หน่วยงานไหนที่พอจะหยิบยื่นน้ำใจได้นะคะ